เมื่อวานนี้หลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

แล้วก็ช่วงหนึ่งผู้ว่าแถลงอย่างเป็นทางการ
บอกว่าพบน้องทั้งสิบสามคนแล้ว

ช่วงหนึ่งเนี่ยผู้ว่าน้ำตาคลอนะคะ

ผู้สื่อข่าวเราเองก็น้ำตาไหลค่ะ

เมนต์กันมาบอกว่าน้ำตาไหล

ออกมาเองโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจ
คือมันตื้นตันดีใจใช่

วันนี้เราประมวลภาพวินาทีเหล่านั้น

ไปดูที่จังหวัดแรกกันก่อนคือสุพรรณบุรีค่ะ
รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ตื้นตันมากเลยค่ะ ดีใจแทนพ่อแม่น้องๆมากเลยค่ะ นอนมา
เครียดมาทุกวันเลยโอ้เห็นเด็กแล้วก็ดีใจ
เออ ค่ะ อยากเจอหน้าน้องๆเร็วๆค่ะ ดีใจดีใจดีใจ อ่า ก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็
คราวหน้าก็อยากให้ดูแลน้องดีค่ะเป็นอย่างนี้เป็นห่วงค่ะ
ถึงไม่ใช่พ่อแม่น้องก็เป็นห่วงค่ะ น้องเป็นเยาวชนค่ะ ต้องแบบว่า
เข้มงวดในการที่จะให้น้องไปที่สถานที่ต่างค่ะค่ะ

หลังจากที่น้องได้กลับมานี่ความรู้สึกเป็นไงครับ ก็ดีใจมากครับ
คือทุกคนต่างตั้งตารอแล้วก็ดีใจกับภารกิจนี้ที่ถือว่าเราเข้าเส้นชัย
เราสำเร็จสำหรับการค้นหาทั้งสิบสามคนที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงตอนนี้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าเราเจอแล้วทุกคนปลอดภัยดี คือนี่เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอนนะคะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็จะได้ยินบอกว่าอยากเจอหน้าน้องทั้งสิบสามคนแล้ว
รู้สึกว่าเป็นห่วงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกหลานก็ตามนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
นี่เราพูดกันตลอดว่าเป็นคนแปลกหน้าที่ทุกคนรอที่ทุกคนเป็นห่วง
และสุดท้ายมันก็คือภาพความสุขภาพรอยยิ้มที่มันเกิดขึ้นทุก
จังหวัดทุกๆพื้นที่ในประเทศไทยชาวบ้านบอกว่าจริงๆแล้วก็เกาะติดบรรยากาศเกาะติดสถานการณ์
ตั้งแต่รู้ว่าน้องทั้ง สิบสาม คนเนี่ยไปติดอยู่ในถ้ำก็ติดตามข่าวสารโดย
เพาะทางไทยรัฐทีวีมาตลอด

หลังจากที่ผู้ว่ายืนยันอย่างเป็นทางการจากปากท่านเอง
ก็คือคุณนรงศักดิ์โอสดธนากร
แถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าพบทั้งสิบสามคนแล้ว
โอ้โห น้ำตาเนี่ยค่ะ

มันนองหน้าออกมามันนอนแก้มออกมาค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยายจริงนะคะคุณ
ไม่ต่างจากในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ชาวบ้านก็เกาะติดหน้าจอเพื่อติดตามข่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็ทันทีที่ทราบข่าวว่าเจอทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนแล้ว
ชาวบ้านทุกคนก็โอ้โหดีใจกันเป็นอย่างมาก
แล้วก็หวังว่าน้องจะได้กลับสู่อ้อมกอดพ่อแม่ในเร็ววันค่ะ
เราก็ดีใจมากเลยครับ
เลยวิ่งมาดูหน้าจอทีวีล่ะ
เห็นเราก็เออจริงนี่หว่า
แล้วก็บอกเพื่อนว่าโอ้ขนลุกเลยคือดีใจกับเขาครับ ส่งกำลังใจยังไงไปให้น้องๆเขาบ้างครับ ก็
ขอให้น้องได้เจอพ่อแม่เร็ว
ได้กอดกันสุขภาพแข็งแรงเร็วนะครับ
ดีใจนะคะที่ได้ได้เจอได้เจอน้องที่อยู่ในถ้ำนะคะได้อย่างปลอดภัย
ก็ขอให้น้องรักษาสุขภาพร่างกาย

เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในถ้ำด้วยนะคะ
ก็อยากให้ไป ไปทำตามประเพณีของเขาด้วยนะคะ

อยากให้ทุกคนปลอดภัยเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำ
แล้วก็อยากให้ทำตามประเพณี
ตามที่ได้มีการบอกกันไว้บนบานสารกล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้ด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดกาลสินค่ะ

ประชาชนในหลายจังหวัดก็พากันไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง
อย่างที่บริเวณอนุสวรีพระยาชัยสุนทร

แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองกาลสิน
เครือข่ายจิตอาสาทีมอาสากู้ภัยทุกหน่วยในพื้นที่
รวมตัวกันไปกราบไหว้ขอพร
ขอให้ทั้งสิบสามชีวิตรอดปลอดภัยแล้วก็พ้นอันตราย
และทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ปลอดภัยแล้วนะคะเมื่อวานนี้
เอาล่ะย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าทุกคนออกมา
รอทุกคนออกมาตอนนี้น้องยังคงอยู่ในถ้ำ
แต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าตอนนี้ทุกคน
ก็ยังคงเดินหน้าทำงานกันอย่างเต็มที่
ยังคงเปื้อนโครนเปื้อนดินในชุดเสื้อผ้าชุดทำงาน
อีกหนึ่งเปื้อนก็คือเปื้อนรอยยิ้ม
วันนี้คุณทัศนัยรายงานว่าทุกคนทำงานแบบมีความสุขมาก
ทำงานไปยิ้มไปมันไม่เหมือนทุกครั้งทุกวันที่ผ่านมา
ทำงานไปแล้วรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลว่า
น้องเนี่ยจะเป็นไงบ้างแต่วันนี้ทุกคนทำงานยิ้มค่ะ

เหลือแต่ภารกิจที่จะพาออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ